เรื่องของการจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย

เป็นการจับกลุ่มที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
คือเป็นรถกระบะที่ขับมาแล้วก็ไปพุ่งชนร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งบาดเจ็บ
แล้วก็ขับหนีสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้เองก็ไปเสียหลักพลิกคว่ำค่ะนะคะ
เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยจากรถคันนี้เป็นรถขนแรงงานต่างด้าวเช่นกันค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะ
มีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ใช้เส้นทางถนนบ้านเสน่พ่องที่ตำบลหนองลูสังขละบุรีกาญจนบุรีค่ะ
ตำรวจก็รวมกำลังกันไปเลยนะคะมีทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ไปเจอรถกระบะสามคันวิ่งตามกันมานะคะ
ก็ให้คนขับหยุดรถจะตรวจค้นแต่เขาไม่หยุดค่ะคุณนัทพงศ์
ไม่หยุดแถมยังเฉียวชนรถของร้อยตำรวจเอกปฏิพาณยะวันรองสวปสพสังขระบุรี
บาดเจ็บสาหัสหมดสติค่ะบาดเจ็บหมดสติก็ต้องนำตัวท่านส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ารถกระบะคันนี้ค่ะประสบอุบัติเหตุไปพลิกคว่ำที่โฮมสเตย์ที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี
ก็ปรากฏว่าพอไปถึงก็เห็นภาพนี้ค่ะมากันสามคัน
คันหนึ่งเนี่ยเป็นโตโยต้าสีดำพลิกตะแคงอยู่ในคูน้ำนะคะ
ก็เป็นรถที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าว
ก็จะมีแรงงานต่างด้าวเนี่ยซ่อนตัวอยู่แถวนี้ค่ะในป่าใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ตำรวจก็ปิดล้อมจับกลุ่มได้ทั้งหมดสิบคนนะคะเป็นชายแปดหญิงสอง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะเป็นชายชาวเมียนมาอยู่ใกล้ๆกับรถนั่นแหละค่ะ
นี่ก็เป็นรถขนแรงงานต่างด้าวที่ขับหนีการจับกลุ่มนะคะ
ส่วนอาการของร้อยตำรวจเอกปฏิพาณเนี่ยก็ยังพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะ
แต่ท่านปวดศีรษะมากตอนนี้หมอก็รอดูอาการแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะ
ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวนี้นะคะสอบสวนว่าทราบว่าเป็นเครือข่ายของหมูซองกาเลียค่ะ
หมูซองกะเลียเนี่ยเป็นหลานเขยของผู้พันชายาราชายาเสพติดฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เริ่มนำแรงงานมาพักรอที่บ้านบ่อญี่ปุ่นตรงตำบลหนองลู
แล้วก็ใช้วิธีเดินเท้าตามช่องทางธรรมชาติข้ามพรมแดนมาตรงปากทางเข้าน้ำตกตะเคียนทอง
แล้วก็จะมีกองทัพมดเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ทยอยขนแรงงาน
ไปตามเส้นทางน้ำตกตะเคียนทองบ้านสามหลังบ้านซองกะเลีย
แล้วไปพักรอตรงชายป่าตกกลางคืนก็จะใช้รถกระบะเนี่ย
เราไปเจอตอนช่วงนี้พอดีเลยคือเขาจะเอารถกระบะขนคน
ก็จะใช้การเคลียร์กับด่านหัวละ ห้าพัน บาทด้วยกัน อ้าวอ้าว
อย่างที่จับกลุ่มได้คราวนี้ก็สิบคนแล้วก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
อันนี้รูปแบบหนึ่งนะคะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่สามารถมาตามทางทางบกได้เนี่ย
ก็ไปไปทางน้ำคือถ้ามาทางบกไม่ได้คือเขาเคลียร์เส้นทางไม่ได้
เขาจะไปทางน้ำแทนไปลงเรือที่บ้านที่โครงนะคะ
แล้วก็เอาเรือเนี่ยไปส่งที่ริมขอบอ่างเก็บน้ำบ้านขนุนคลี่ที่ทองผาภูมิ
แล้วก็จะมีกระบะมารับเข้าเมืองกาญจนบุรีกระจายไปตามปลายทางต่อไปนะคะ
อันนี้ค่าหัวก็จะแพงกว่ามาทางรถนะคะ สองหมื่น ถึงสามหมื่น บาทค่ะ อืม